ในพื้นที่ของกรุงโซลเกาหลีใต้นะครับที่ย่านดังชื่อว่าย่านอีแทวอนนะครับ
ย่านนี้จะเป็นย่านสถานบันเทิงผับบาร์ร้านอาหารแล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้ง
ค่ะ หลายคนโดยเฉพาะวัยรุ่นชอบไป แล้วก็กลายเป็นค่ำคืนฝันร้ายครับ
เพราะว่าเกิดโศกนาฏกรรมย่านอีแทวอนนะฮะเพราะว่าเนี่ยครับค่ะ
คือเมื่อคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่นของเกาหลีใต้เนี่ยคนนับแสนแห่ไปเที่ยวกัน
ไปที่ย่านอีแทวอนคือมันจะเป็นถนนแล้วก็เป็นตรอกที่มันเชื่อมเข้าร้านต่างๆได้
คือเชื่อว่าหลายคนเห็นคลิปนี้จากใน Twitter จากในแบบ
โซเชียลต่างที่คนส่งต่อกันภาพนี้คือ
น่ากลัวและน่าสลดใจมากนะคะ
คือคน อัดกันจนแบบเจ้าหน้าที่พยายามดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออกอะค่ะ ใช่ครับ

แล้วด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ลาดชันสโลปฮะ
พอคนหนึ่งล้มแล้วเหยียบกันแล้วเบียดกันแล้วทับกัน
ทำให้หลายคนต้องหนีตายโดยความพยายามจะปีนขึ้นร้าน

แล้วที่น่าเศร้าใจคือบางร้านเนี่ยเขาไม่สามารถจะรับคนเพิ่มได้
พอมีใครปีนขึ้นมาเขาต้องจับเหวี่ยงออกไปโยนออกไปก็มีเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดเติมเข้ามาในร้านกลายเป็นมันก็จะมาแออัดในร้านอีก
มันก็จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมสถานที่สองอีก
ถูกต้องและอาจจะทำให้โครงสร้างอาคารมีปัญหาด้วยรับน้ำหนักเกินนะฮะ
นี่คือนาทีหนีตายครับเป็นนาทีชีวิตช่วงประมาณสักค่ำๆยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ตามเวลาท้องถิ่นที่ย่านอีแทวอนกรุงโซลเกาหลีใต้นะฮะ
และล่าสุดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับการเบียดเสียดแน่นขนาดกันแบบนี้
ทำให้มีคนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากครับ
ตัวเลขล่าสุดที่มีการรายงานจากสื่อเกาหลีใต้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตามเวลาบ้านเราคือประมาณสักห้าโมงครึ่งตอนเย็น
มีผู้เสียชีวิตนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย ส่วนใหญ่เป็นคนเกาหลีใต้
และนอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยสาม รายด้วยกัน
ในจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยครับมีชาวต่างชาติ ยี่สิบ ราย
ในตอนแรกบอกว่ายังไม่มีประเทศไทย ใช่
แต่ต่อมาก็พบว่ามีคนไทยในเบื้องต้นคือหนึ่งคน
ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเธอเสียชีวิตด้วยจากเหตุการณ์ย่านอีแทวอนนะฮะ
แล้วก็มีคนสูญหายที่ญาติกำลังประกาศตามหาเนี่ย สองพันเก้าร้อย รายด้วยกัน
ในจำนวนผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่น
แล้วก็เป็นวัยหนุ่มวัยสาวนะฮะอายุสักยี่สิบต้นๆพากันออกไปเที่ยว
ค่ำคืนก่อนฉลองวันฮาโลวีนที่จะเริ่มต้นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา
แต่ช่วงนี้เขาจัดงานนะครับแล้วอั้นจากโควิดมานาน
บวกกับหลายคนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเพราะว่าไม่ต้องใส่แมสแล้ว
เขาบอกว่านี่คืองานแรกของเกาหลีใต้เลย
ที่สามารถปาร์ตี้ได้โดยไม่ต้องใส่แมสค่ะ
ครับ คนเลยแห่ออกมาแบบอยากไปเที่ยวกันเยอะ

คือมันมีความอัดอั้นอยากจะเที่ยวอยากจะปลดปล่อยก็ไปกันเยอะ
แล้วปรากฏว่าในจำนวนคนเจ็บคนตายจำนวนไม่น้อยเป็นผู้หญิงนะฮะ

พอถูกเบียด ถูก ทับกันเลยหนีไม่ทัน ใช่ ค่ะ
ศูนย์บริการชุมชนฮันนำดงในกรุงโซลครับ
เปิดเป็นศูนย์ติดตามคนเจ็บและคนสูญหาย
ล่าสุดก็กำลังเร่งตามหาอยู่นะครับขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ถ้าย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักช่วงสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะฮะ
ถ้าคิดเวลาในเมืองไทยก็ประมาณสักสองทุ่ม
เวลาเราห่างกัน สอง ชั่วโมงครับ คนก็ไปเที่ยวกันเยอะ
แล้วปรากฏว่า มันเกิดเหตุการณ์ที่มีคนเป็นลมแล้วล้มลง
แล้วก็มีการเบียดกันทับกันล้มเป็นโดมิโน

และด้านซ้ายก็จะเป็นพวกร้านสถานบันเทิงผับบาร์ต่างๆ
หนีไปไหนได้ครับคุณผู้ชมดูภาพนะฮะ
หนีไปทางฝั่งขวาของจอก็ติดกำแพงของโรงแรมแล้ว
จะเข้าฝั่งซ้ายของร้านผับบาร์เขาก็ไม่ให้เข้าอีก
เข้าไม่ได้จริงเขาบอกถนนเส้นนี้กว้างเท่าไหร่นะคะ

ผู้ใหญ่ยืนเรียงกันสี่คนเนี่ยก็คือเต็มพื้นที่แล้ว
และยาวเนี่ยประมาณสักสี่สิบเมตรไม่ได้ยาวมากนะครับ
คือเดินไม่นานก็ถึงแล้วจากปากซอยไปท้ายซอยเนี่ย

แล้วมันใกล้ทางไปที่สถานีรถไฟใต้ดินด้วย
มีบางข้อมูลรายงานว่าจุดหนึ่งที่ทำให้คนมาออกันตรงนี้
เพราะเขากำลังเตรียมจะกลับบ้านจะทำเวลาลงรถไฟใต้ดิน
เพราะมันมีเวลาอยู่นะคะว่ามันกี่โมงถึงจะกลับได้

ใช่ครับก็เที่ยวกันนานแล้วแล้วรถไฟใต้ดินก็ใกล้จะปิดแล้ว
ก็เลยต้องรีบกลับและอาจจะมีหกล้มหรือเบียดกัน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นนะครับ

แล้วก็จะเห็นว่าคือบางคนนี่ก็ถูกปั๊มหัวใจ

ค่ะ แฟนซีก่อนวันฮาโลวีน
คุณผู้ชมครับเราจำลองกราฟิกเหตุการณ์

คือนี่ขนาดผู้ชายตัวสูงยัง หายใจยาก เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้นี้คือคลิปจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
คือเขาบอกว่าขณะเขาเป็นผู้ชายเขาตัวสูงเนี่ย

แล้วก็ผู้หญิงล่ะจะหายใจยังไง
นี่คือย่านจุดที่มีการท่องเที่ยวเมื่อคืนนี้
แล้วคุณผู้ชมดูนะครับจากพื้นที่ตรอกเล็กๆตรงจุดนี้

ปรากฏว่าคนก็แห่เข้าไปกันเยอะแยะมากมาย
ก็เลยทำให้จำนวนประชากรในพื้นที่
เมื่อเทียบกับสัดส่วนพื้นที่ มันแน่นขนาดเกินไปครับ
แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นพากันเข้าไป
คุณผู้ชมดูนะฮะความแน่นขนาด
และเทียบให้เห็นภาพชัดๆจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
ลองดูนะครับ เดี๋ยวเป็น window ให้ดู
จะมีภาพที่คนเนี่ยเบียดเสียดกันเรือนหมื่นเรือนแสน
เข้าไปในตรอกดังกล่าวภาพนี้

แล้ววันนี้หลังจากเกิดเหตุกั้นโปลิสไลน์แล้วเรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นดูครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
เห็นไหมที่ผมบอกว่าตรอกนี้มันแคบและมันสั้น

มันไม่สมส่วนเลยจริงมันเกินกันไปมากเลยนะคะ
แล้วเห็นความลาดชันของพื้นที่ไหมครับ
ดังนั้นพอมีคนหนึ่งล้มหรือสะดุดเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย
โอกาสที่จะล้มเทเป็นโดมิโนเวลาเราเล่นโดมิโนอะ
มันก็จะล้มกันเป็นระนาบยาวลงมาเลย

ค่ะซึ่งจากรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ที่ใช้คำว่าอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ศพ
เป็นเพราะว่าตอนนี้มีอาการสาหัสอยู่อีก สามสิบเจ็ด ราย
ซึ่งทางการเกาหลีใต้บอกเลยว่ายอดผู้เสียชีวิตน่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งในรายงานผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวต่างชาติ

มีทั้งคนจีนคนอิหร่านฝรั่งเศสรัสเซียและหนึ่งในนั้นเนี่ยคือคนไทย
วันนี้สักช่วงบ่ายสถานทูตไทยในกรุงโซลค่ะ
ก็ออกมาประกาศบอกว่ามีผู้มีคนไทยเสียชีวิตหนึ่งคน
ซึ่งตอนนี้ทางการกำลังตรวจสอบรายละเอียด
กับทางการเกาหลีใต้อยู่เพื่อจะแจ้งให้ญาติทราบ
ครับผมก่อนที่จะมีข้อมูลยืนยันออกมานะครับ
จากทางด้านของอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ

ท่านบอกว่าผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอเดินทางไปเรียนภาษาที่เกาหลีใต้นะครับ
และในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเธอเพิ่งไปเรียนภาษา

แล้วก็มาเกิดเรื่องเศร้านี้ขึ้นครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างตรวจสอบเรื่องของรายชื่อนะคะ
แล้วก็มีการเตรียมที่จะประสานญาติ
ให้เดินทางมารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
แล้วก็จริงก็คือแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ทุกคนจริง
ทีนี้อย่างที่บอกว่ามีผู้สูญหายอีก สองพัน กว่าคน

ทีนี้ถ้าใครมีญาติมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จัก
ที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วยังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ
ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลคนสูญหายได้ที่ช่องทางจากทางการเกาหลีใต้นะคะ

ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า แปด หก หก ศูนย์ ส่วนคนไทยคนไหนที่ต้องการความช่วยเหลือจากสถานทูตนะคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ฉุกเฉิน
หรือว่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า ห้า ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีคนไทยจำนวนมาก
แสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยหามาตรการป้องกัน
เพราะกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันขึ้นในบ้านเรา
เพราะว่าเอาจริงคืนนี้คืนพรุ่งนี้

เราก็จะมีการจัดงานเหมือนกัน ฮาโลวีนมีปาร์ตี้เหมือนกัน ใช่ครับ
ก็เลยอยากที่จะให้ช่วยกันดูแลแล้วก็ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะว่า

วันนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าภาพทางด้านซ้ายมือค่ะ
จะขึ้นอยู่ในโซเชียลมีเดียทั้งคนไทยคนเกาหลีหรือว่าคนต่างชาติทุกคนเลยว่า
ดึงดูดคนต่างชาติไปเที่ยวกันเยอะนะครับย่านนี้นะฮะ

คนไทยเองก็ไปกันไม่น้อยครับคุณผู้ชมครับคุณมิ้นครับ
คนบันเทิงก็มีไปเที่ยวเหมือนกันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
อย่างเช่นคุณวิววรรณรสเนี่ยเธอก็ไปเที่ยว
ไป ที่ย่านอีแทวอนด้วยแล้วเมื่อคืนเธออยู่ในบริเวณพื้นที่จุดเกิดเหตุด้วยนะฮะ ค่ะ

ล่าสุดเนี่ยเธอปลอดภัยแล้วก่อนที่เธอจะมาทวิตเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็โพสต์ภาพเอาไปดูกันหน่อยครับคุณวิววรรณรสฮะ
โพสต์อินสตราแกรมก่อนหน้านี้เธอไปเที่ยวย่านอิแทวอน
แล้วก็ไปกับเพื่อนๆของเธอแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วง
หลังจากที่รู้ข่าวว่ามันมีคนตายเกิดขึ้นก็กลัวว่าคุณวิววรรณรสนั้นจะได้รับอันตรายด้วย
ล่าสุดครับคุณผู้ชม เจ้าตัวบอกว่าปลอดภัยดี พร้อมกับแสดงความเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่ฮะ อัปเดตข้อมูลเป็นข้อความตรงนี้นะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไป และครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
อ้าวนี่คือคุณวิววรรณรสนะครับ อีกหนึ่งคนครับ หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาก่อนหน้านี้นะครับ
คือคุณบีปิยวัน คุณบี ปิยวันเป็นอดีตนักแสดงครับ แล้วก็เป็นภรรยาของคุณพาธีสารสินนะฮะ ค่ะ อืม
เธอก็อยู่ที่เกาหลีใต้เหมือนกันครับล่าสุดนี่คือภาพที่เธอโพสต์นะครับ
อัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความและความห่วงใยมาทุกช่องทางเลย
เธอบอกว่าเธออยู่ในโรงแรมอย่างปลอดภัยแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนี้ขึ้น
และขอแสดงความเสียใจกับทุกชีวิตที่สูญเสียและบาดเจ็บเมื่อคืนนี้ด้วย
พวกเราปลอดภัยดี แต่บอกเลยว่าอันตรายจริงๆ เพราะคนเยอะ
มากๆนี่คือทางด้านของคุณบีนะครับที่มีการอัปเดตข้อมูลนั่นเองนะฮะ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวเราก็ได้มีการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวไทย
ที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ฮาโลวีนในอีเทวอนเมื่อคืนด้วยนะคะ
เธอคือคุณลักษมิกาดีปราศัยหรือว่าคุณเนิร์สค่ะ
เธอเล่าเลยบอกว่าทุกปีเนี่ยก็จะไปเที่ยวช่วงเทศกาลนี้ประจำเลย
เว้นสองปีที่ผ่านมาเพราะว่ามันติดโควิดใช่ไหมคะ
พอประเทศคลายล็อกปุ๊บก็มีนักท่องเที่ยวแห่ไปเกาหลีใต้กันเยอะ

เมื่อคืนเธอบอกว่าเธอไปกับเพื่อนสี่คน
ไปถึงเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ไม่สามารถหาร้านนั่งปาร์ตี้ได้เลย
ก็เลยพยายามเดินย้อนขึ้นไปในตรอกแคบจะไปหาน้องอีกคนนึง
บอกบรรยากาศเหมือนงานสงกรานบ้านเราที่ถนนศรีลมอะค่ะ

นักท่องเที่ยวเธอบอกว่าบรรยากาศเหมือนก็จริง
แต่จำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าหลายเท่าเลย
เบียดเสียดกันจนกระเป๋าสะพายเธอขาดนะคะ
เธอต้องเปลี่ยนจากการสะพายมาเป็นกอดกระเป๋า
แล้วก็ยกมือมากันบริเวณหน้าอกเพื่อที่จะผลักคนอื่นออกไป
อีกมือก็คล้องแขนกันกับเพื่อนเพราะว่ากลัวจะพัดหลงกันนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นต่อแคบสี่สิบเมตรใช่ไหมที่คุณบอก

คุณเนิร์สบอกว่าจุดทางลาดลงมาจากเนินเนี่ย
ตอนนั้นเธอยืนอยู่บริเวณด้านบนเนินพอดี

เธอบอกเธอเห็นคนยืนเบียดเสียดกันเยอะมาก
เริ่มเห็นคนเป็นลมและล้มลงไปกองกับพื้นแล้ว

คนที่อยู่ด้านหลังก็มีการดันดันดันกันไป

ตามคลิปที่เราเห็นเลยที่ว่าเห็นเป็นภาพเจ้าหน้าที่ดึงคนออกมา
อันนั้นคือทับกันจนเป็นชั้นสูงขนาดนั้นนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าคือตอนนี้ตอนนั้นเธอตกใจมากเหมือนกัน

เห็นบอกว่ามีทั้งไฟไหม้มีทั้งแก๊สรั่วแก๊สระเบิด

เขาเดินเขาเดินย้อนมากับหนูอย่างเงี้ยแล้วหนูบอกว่า
แล้วหนูก็ให้เพื่อนที่พูดเกาหลีได้ค่ะพูดกับเขาแต่ด้วยความรุนแรงของการผลักอะ
เขาก็ถูกผลักดันเข้าไปอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าแบบ เขาเขาจะเขาจะรอดหรือเขาไม่รอด
เขาได้ปลอดภัยเขาโชคดีเหมือนที่ ที่ที่ที่เนิร์สโชคดีหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
คือเธอบอกว่าภาพที่ติดตาเธอมากที่สุดคือภาพนี้ค่ะ
ภาพที่ทั้งคนธรรมดาทั้งนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่
ระดมกันปั๊มหัวใจคนเป็นสิบเป็นร้อยในพื้นที่บริเวณตรงนั้น
บอกหูภาพนี้มันลืมไม่ลงจริงจริงอีกหนึ่งคนค่ะคุณเจนค่ะ
ไปร่วมงานนี้เหมือนกันเธอแต่งตัวแฟนซีด้วยนะ
แต่งกายเป็นผีหน้าขาวไปร่วมงานวันฮาโลวีนค่ะ
บอกตื่นเต้นมากเลยที่ได้แต่งตัวเป็นผีไปร่วมงาน

บอกเลยว่าทุกคนกำลังสนุกสนานกันมาก

เขาบอกว่านักเที่ยวก็แบบแน่นขึ้นเรื่อยเมื่อเวลาผ่านไป
จนสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
เริ่มได้ยินเสียงร้องโวยวายบอกช่วยด้วยขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นเธอคิดอย่างเดียวเลยว่าต้องออกจากตรงนี้ให้ได้

ก็พยายามเบียดคนอื่นเพื่อเอาตัวเองออกไป
จนกระทั่งตอนที่ถูกดันมาก
เพราะดีของเธอที่เพื่อนดึงแขนเธอออกไป
ถึงได้หลุดออกไปจากตรอกนี้ได้อะค่ะ
เขาก็ดันเราจนเราหลุดออกมา จนเราหลุดออกมาค่ะก็มีแฟนเพื่อนนะคะช่วยดึงเราออกมา แล้วก็พอหลุดออกมาปุ๊บก็อีกแป๊บเดียวเองค่ะเสียงพวกรถพยาบาลพวกตำรวจ
พวกอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาก็แบบ มากันแบบเร็วมากอะพี่แป๊บเดียวเข้ามา
ที่แรกหนูไม่รู้ว่ามีว่ามีคนอะเสียชีวิตด้วยไหมแต่ว่าคือหันกลับไปมองก็คือมันมีคนล้มแบบเป็นกองแล้วอะ
แต่เราไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตอะ เป็นค่ำคืน
ฝันร้ายจริง ๆ นะฮะ ไม่มีใครคิดนะครับว่าแทนที่จะได้ไปฉใช่ค่ะ
เพราะว่าอั้นมาจากโควิดหลายต่อหลายปี
และสุดท้ายก็ต้องมาสังเวยชีวิตในเหตุการณ์สุดเศร้าครั้งนี้
นะฮะและ ที่คุณมิ้นคุณผู้ชมได้เห็นว่าเรามีแผนผังพิกัดจุดเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
จริงแล้วเราได้มีโอกาสได้คุยกับอีกหนึ่งคนด้วย
ชื่อคุณเจสซี่ คุณเจสซี่เนี่ยเธอจะถักผมเนี่ยเป็นเปียๆสีทองๆนะฮะ คน นี้ครับ ค่ะ ค่ะ เอาชีวิต รอดจากอิแทวอ
เธอก็ไปเที่ยวที่อีแทวอนเหมือนกัน แล้วเธอบอกว่าเธอนั่งอยู่ตรงบริเวณเหมือนกับสามแยกอะ
แยกครับคุณผู้ชมครับแล้วเห็นทุกเหตุการณ์ เธอบอกนี่ไม่ คาดคิด คือภาพ ยังติดตา เหมือนกัน ตอนแรก เนี่ยกว่า ฉันจะไป ถึงตัวลำบากมากอะไร
ตั้งใจจะไปเฉลิมฉลองเธอวาดแผนผังให้ทีมข่าวเราดูแบบนี้
ตรอกคนเข้าไปและจุดวงกลมสีแดงนั้นนะฮะเป็นจุดที่เกิดเหตุแล้วเธอนั่งอยู่ตรงเหลี่ยมมุมนั้นพอดีเลยที่ลูกศรชี้
ตรงจุดนั้นครับคุณผู้ชม ภาพที่เธอเห็นแทนที่จะได้เห็นความรื่นเริงแสงสีที่สวยงาม
กลายเป็นเห็นคนนอนทับกันคนปีนหนีตายและคนตายภาพติดตานี้ครับ แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอย่างที่บอกว่ามีทั้งคนเจ็บ คนตายและคนสูญหาย ล่าสุดครับ พลังในโลกออนไลน์กำลังช่วยกันระดมพลังตามหาคนไทยและคนญี่ปุ่น
ผู้หญิงสองคนนี้ เพื่อนเขาตามหายังไม่เจอนะฮะโลกโซเชียลครับช่วยกันแชร์ข้อความของผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านนี้ครับ
เธอโพสต์ข้อความเป็นภาพผู้หญิงสองคน ซึ่งคาดว่าน่าจะสูญหายไปจากเหตุการณ์ฝันร้ายอีแทวอนครับ
เธอบอกว่าเรากำลังตามหาเพื่อนสองคนอยู่ติดต่อกันไม่ได้เลยค่ะถ้าใครเจอใครเห็นที่ไหนติดต่อมาหน่อยแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นคนไทยหนึ่งคนและคนญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนผู้หญิงทั้งคู่ครับ
และข้อความที่ทวิตไปนอกจากภาษาไทยแล้วมีคนแปลเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาเกาหลีบ้างแบบนี้ เพื่อสื่อสารไปให้ได้ไวและกว้างที่สุด ค่ะ
นี่นะฮะเอาขอให้เจอเร็วๆโซเชี ยลบางคนครับไปเจอภาพเพราะว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ถูกช่วยมาแล้วมานั่งแบบนี้ ค่ะ
เอาผ้าห่อคลุมตัวใช่ไหมใช่เพื่อนคุณไหมที่ตามหา อื
เธอก็มาตอบว่าไม่ใช่
จนกระทั่งล่าสุดผมเช็คไปเมื่อตอนช่วงหัวค่ำ
ก็ยังไม่มีข้อมูลว่าเจอเพื่อนนะครับ
ยังไงขอให้เจอเร็วก็แล้วกันเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงาน ให้ทราบ ค่ะ
คุณมิ้นคุณผู้ชมมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้
เพราะครอบครัวนี้ครับต้องสูญเสียลูกสาว
เสียงสุดท้ายที่ได้ฟังคือเสียงกรีดร้องของลูกสาว
แล้วเป็นนาทีที่ไม่ได้คุยกันอีกตลอดชีวิต

เป็นเรื่องเศร้าคุณชเวเป็นหนึ่งในครอบครัวที่เสียลูกสาววัย ยี่สิบห้า ปี

เขาเล่าว่าได้ห้ามลูกสาวแล้วว่าอย่าไปเลยคนเยอะ
ช่วงดึกอยู่ดีลูกสาวโทรมาได้ยินแต่เสียงกรีดร้องของลูกสาว

ในช่วงหนึ่งนาทีต่อมาไม่มีเสียงตอบกลับมาไม่มีเสียงตอบรับอะไรอีกเลย

นี่คือหัวจิตหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ใจจะขาดนะฮะ

ส่วนการติดตามตัวผู้สูญหายในเหตุการณ์ฝันร้ายอีแทวอนเนี่ยครับ
หรือห้ามว่าไปพื้นที่นี้ไม่ได้หรืออะไรก็ตามเนี่ย
หลายคนบอกเลยครับว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย
ก้าวขากลับเข้ามาในห้องพักในโรงแรมได้ทัน
ไม่อย่างนั้นถ้าไปกลัวว่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อเหตุการณ์ในครั้งนี้
ที่เขามีการทวิตข้อมูลอะไรต่างๆให้เราได้อัปเดตกัน
โพสต์ภาพนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
เป็นหนึ่งในผู้รอดตายแต่เธอก็บอบช้ำฮะ
รอยช้ำจากคืนฝันร้ายอีแทวอน
เพราะว่าขาของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ
มากกว่ารอยฟกช้ำที่ขาก็คือสภาพจิตใจ

รอดตายมาแต่ก็บาดเจ็บเหลือเกิน
กลับมามองประเทศไทยครับคืนนี้พรุ่งนี้
ในหลายพื้นที่จัดงานฮาโลวีนก็อย่าลืมคุมเข้มความปลอดภัยนะ
แถวเข้าสารเอยสีลมเอยที่คนจะเยอะๆหน่อย
เราเคยเห็นภาพสีลมคนแน่นๆใช่ไหมฮะ ค่ะ

เราต้องช่วยกันระมัดระวังทั้งผู้จัดงานแล้วก็ตัวของคนที่จะไปเที่ยวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเห็นคอมเมนต์หลากหลายเหมือนกันค่ะ
อยากจะบอกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วการซ้ำเติม
มันไม่ช่วยให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือว่าแก้ปัญหาอะไรได้
คือเหตุการณ์แบบนี้ดูไว้แล้วถอดเป็นบทเรียน
เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
บ้านเราเองก็เหมือนกันก็ต้องดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ